ล่าสุดเมื่อวานนี้มีการเรียกเข้ามาเก็บตัวฝึกซ้อมแล้วนะครับ
เพื่อเตรียมเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน
วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมถึงวันที่ สิบหก มกราคมปีหน้านะครับ
อย่างไรก็ตามครับประเทศไทยเป็นเพียงชาติเดียวในอาเซียนอีกแล้ว
คุ้นไหมครับ ที่ยังไม่ได้ลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสด
ในศึกฟุตบอลอ่าฟุตบอลอาเซียนในครั้งนี้นะครับแต่ล่าสุดเมื่อวานนี้เนี่ย
ทางคุณนวลพันธ์ล่ำสันผู้จัดการทีมชาติไทยเอง
ก็ได้มีการพูดพร้อมกับยกมือไหว้ปิดท้ายนะครับว่า
อยากจะขอให้ท่านประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
หรือว่าดรกองศักดิยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
อยากจะให้ช่วยให้คนไทยได้ดูฟุตบอลทีมชาติไทย
แข่งขันด้วยนะครับก็สาเหตุที่ไม่มีผู้ซื้อลิขสิทธิ
ในการถ่ายทอดสด ศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนนะครับ
ก็ข่าวกันว่า แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ
ส่งผลให้ไม่มีโทรทัศน์เจ้าไหนในประเทศไทยในตอนนี้
พร้อมที่จะซื้อลิขสิทธิ์ในฟุตบอลรายการชิงแชมป์อาเซียนนี้นะครับ